พอได้ยินเพลงปุ๊บหน้าพี่บอลลอยมาเลยนะ
ไม่ได้เป็นโรคหัวจงหัวใจอะไรเจ็บใจเฉยเจ็บใจจริง
พี่บอลเชิญยิ้มนะฮะบอกเลยว่านึกถึงแต่ความสนุกสนานพูดชื่อนี้มาเมื่อไหร่ก็นึกถึงเลย
พี่ตั๊กบริบูรณ์อย่างนี้พี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่หลุยชวนชื่น
เขาก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมามอบความสนุกใช่ไหม
ซึ่งผู้จัดงานท่านไหนที่สนใจติดต่อมาได้เลยพี่บอลบอกพร้อมรับงานทั่วประเทศค่ะ
แล้วหลังจากนี้สมาชิกโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ตอนนี้คือมันแบบอยู่ตัวแล้วนะ
มันลงล็อกกลมกล่อมไปหมดแล้วจะมีเพิ่มป่ะพี่
พี่บอลบอกว่าตอนนี้น่าจะมีเท่านี้ก่อน
แล้วแต่ว่าเวทีไหนจะมีใครมาเซอร์ไพรส์ก็รอติดตามเอาละกันค่ะ
ผมว่าตอนนี้อยู่แค่นี้ครับผม อยู่แค่นี้
เพราะว่าบางทีเราก็จะมีคุณตั๊กบริบูรณ์ น้องแจ๊ด ที่เห็นพี่นุ้ยพี่หลุย
คือจะมีแล้วแต่เวทีไหนใครจะมาเซอร์ไพรส์อ่านั่นแหละพี่น้องมาช่วยกัน
แต่ก็ยังรับงานมอบความสวยกับแฟนทั่วประเทศ แน่นอนครับ
ช่วยกันรับงานทั่วประเทศเลยคุณผู้ชมค่ะ
จ้างโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ไปเล่นคุ้มเกินคุ้ม
สายนี้เหมือนกันทั้งคู่เปิดใจบอกว่าต่างคนก็ต่างมีครูบาอาจารย์ที่เคารพมีเทพที่นับถือพี่บ๊อบบี้เนี่ยเขานับถืออากงเฮ่งเจียส่วนพี่บอลเองนับถือพ่อแก่ค่ะแล้วทางผู้จัดการส่วนตัวนับถือพระพิราบนะคะโอ้
ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วโอ้โห ดังดังดังปังแน่นอน
โดยเฉพาะปีใหม่ที่ผ่านมาพี่บอลเปย์หนักมากคุณ
เปย์ใครรู้ป่ะผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เปย์ให้พี่บ๊อบบี้พี่ชายคนสนิทด้วย
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยทั้งคู่ทำงานด้วยกันมานานนะคุณผู้ชม
จัดหนักจัดใหญ่แบบจุกจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
ที่ที่เห็นนั่นก็คือให้พี่บอบบี้ กับผู้จัดการ
คือเรารู้สึกว่าปีใหม่อะแล้วคือเขาสละใช้คำว่าสละมาอยู่เรือกับเราลงเรือไปกับเรา
เหมือนที่ผมพิมพ์ในนั้นเลยมันคือความรู้สึก
มันที่ผมพิมพ์ในในที่เห็นนั่นเลย วันที่เราเกิดวิกฤต
เขาอยู่ภูเก็ต เขาต้องนั่งเครื่อง ลงจาก สนามบินแล้วขับรถบึ่ง
ลงมาหาผมถึงสุโขทัยจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ข้ามปีแล้ว
จริงผมจะบอกว่าผมจะคอยซัพพอร์ตในเรื่องของดนตรีในเรื่องของเพลงทั้งหมดเลย
จนกว่าพี่เขาจะไม่ไหวจนกว่าพี่เขาจะบอกว่าเออพักเถอะพอเหอะวงนี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เพลงมันๆม่วนๆส่วนใหญ่ก็มาจาก พี่ๆ กันเองช่วยกั้ นแต่งช่วยกัน หานะคุณผู้ชมนะ แต่รักกันจริงนะพี่บ๊อบ บี ช่วยกัน ค่ะอืม อืม ค่ะ เออ ก็ ถูก เออ แต่ สมาชิกไม่รับเพิ่มแล้วนะตอน นี้หาลงตัวแล้ว ไม่รับเพิ่ม แล้ว นอกจากนี้จ้างงานกันได้คุณผู้ชม